เรื่องงงตรงกลางถนน
งงสิว่าชนตอนไหน
คือผู้หญิงขับรถยนต์เธอเป็นสาวลูกครึ่ง

ไบท์ก็พยายามขี่ไปแล้วก็ชะลอเบรก

คือปาดหน้ารถของเธอก่อน
แล้วเหมือนชะลอแล้วเหมือนตั้งใจจะให้รถของผู้หญิงชนท้าย
แต่โชคดีมีภาพจากกล้องหน้ารถของผู้หญิงเป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมดูกันเลยนะว่าท้ายที่สุดแล้ว

อะไรคะ ชนรถกูครับ

ก็คุณมาเบรกอยู่

เขาเป็นอะไรอะคะ
เขาเป็นอะไรเขาเมายาหรืออะไรหรือเปล่าคะ

แล้วก็อยากจะเตือนผู้หญิงเหมือนกันเนาะ

ใช่แต่ว่าอย่างน้อยผู้หญิงเขาทำถูกนะ

ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อบ่ายสามโมงเมื่อวันอังคาร
ที่ผ่านมาค่ะบนถนนพัทยาเหนือบริเวณสี่แยกไฟแดงสายสามนั่นเองนะคะ
แต่ว่าจากกล้องหน้ารถมันเห็นชัดเลย
ว่าจังหวะนี้รถบิ๊กไบท์เขาพยายามเบรก
เพื่อให้คันรถที่ติดกล้องชน
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะพอผู้ชายคนนี้เขาลงมาฝ่ายหญิง
ก็โทรศัพท์เรียกประกัน ถูกต้อง บอกผู้ชายว่างั้นเรียกประกัน และแค่บอกแค่นี้พอผู้ชายได้ยินก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเลย แต่ว่าเหตุการณ์ตรงกลางเนี่ยมันคือมันมีชาวบ้านหรือคนแถวนั้น ใช่
เขาเห็นว่าผู้หญิงไม่ได้ไปชนรถจักรยานยนต์
เขาเลยมาช่วยผู้หญิงไว้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะเพราะว่าทางผู้ที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็เลยตะโกนบอกผู้หญิงให้เรียกตำรวจไง
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยเพราะเธอบอกว่า
ถ้าเกิดว่ารถเธอชนจริงเอาอีกฝ่ายนึง

ไม่รู้ว่าฝ่ายบิ๊กไบท์เป็นมิจฉาชีพ

แต่ว่าเธอไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพพัทยาแล้วนะคะ
ทีนี้ในเพจดังเนี่ยเอาวีรกรรมของบิ๊กไบท์คันนี้
เขาเคยก่อเหตุมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

คือขับรถปาดหน้าแล้วยกนิ้วกลางใส่คนขับรถคู่กรณี

เนี่ยคุณผู้ชมมีคลิปเป็นหลักฐานด้วย
ไหนฮะยังไงฮะ นี่ไง นี่นี่นี่อ่านี่ คันนี้แหละค่ะก็หลังจากนี้ ซ่าเหลือเกินนะฮะ
จ้าหน้าที่ตรวจสอบหน่อยดีไหมคะ จะได้รู้ว่ายังไง ครับ มีภาพไว้เป็นหลักฐาน